สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ไทยรัฐจอบประเด็น

เราพบกันจันทร์ถึงศุกร์ ยี่สิบสาม นาฬิกา
สำหรับในทุกวันศุกร์ไทยรัฐจอบประเด็น
ก็จะเน้นเจาะสถานการณ์ในต่างประเทศ

คุณผู้ชมสามารถที่จะแสดงความเห็นผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีได้
โดยสามารถเพิ่มเพื่อนได้ง่ายนะครับ
สภาพแห้งแรงที่เกิดขึ้นที่ไทยในขณะนี้นะครับ

ซึ่งผลของมันมีตั้งแต่ทำให้อากาศเย็นไปจนถึงแรง
ทำให้เกิดไฟป่าแล้วก็น้ำท่วม

ทำให้อากาศลอยตัวเปลี่ยนแปลงทิศทางของลม
แล้วก็แปรรูปแบบของสภาพอากาศ

รุนแรงเป็นที่สองในประวัติศาสตร์
เทียบได้กับที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า ปีก่อน
ที่ทำให้มีประชาชนเสียชีวิตไป สองหมื่นสามพัน คน
และต้องพลัดถิ่นอีกหลายแสนคน
สร้างความเสียหายกว่า หนึ่งล้านหกแสนล้านบาท
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่คือสิงโตทะเลเพศเมียวัยแปดเดือน
ที่ถูกพบว่ากำลังงีบหลับอยู่บนโซฟา

แต่ความจริงแล้วเจ้าสิงโตทะเลตัวนี้
กำลังทรมานจากภาวะขาดน้ำอย่างหนัก
รวมถึงขาดอาหารจนตัวผอม
ทำให้ต้องถูกส่งไปรักษา
โตทะเลตัวนี้เป็นหนึ่งในสิงโตทะเล
ที่ได้รับผลกระทบจากปรากฏการณ์เอลนิโย
ที่ทำให้แพลงต้อนในทะเลลดลง
โดยแพลงต้นเป็นอาหารของปลาแอนโชวี่และปลาซาดีน
ซึ่งเป็นอาหารของสิงโตทะเล
ทำให้กระทบต่อระบบห่วงโซ่อาหารของพวกมัน
เอลนิโยเป็นปรากฏการณ์ที่กระแสน้ำอุ่น
เคลื่อนตัวจากตอนกลางมหาสมุทรแปซิฟิก
เขตศูนย์สูตรไปทางตะวันออก
ส่งผลกระทบต่อรูปแบบของฝน
และการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิในหลายพื้นที่ของโลก
แต่เขตร้อนชื้นเช่นแอฟริกา เอเชียแปซิฟิก
และลาตินอเมริกาจะกระทบรุนแรงที่สุด
บางพื้นที่ฝนตกมากผิดปกติ
ส่วนบางพื้นที่ฝนตกน้อยผิดปกติ
ทำให้สภาพอากาศแปรปรวน

มีหมอกลอยขึ้นจากทะเลสาบมิชิแกน
และกระแสลมเย็นจัดนี้ได้พัดไปทางตะวันออก
ข้ามเขตที่ราบตอนเหนือและทะเลสาบทั้งห้า
ในขณะที่ก่อนหน้านั้นเพียงไม่กี่สัปดาห์
หลายรัฐทางภาคตะวันออกของสหรัฐ
มีอากาศอบอุ่นเหมือนฤดูใบไม้ผลิ
ทั้งที่เป็นช่วงฤดูหนาว
ปรากฏการณ์เอลนิโยทำให้ฝนตกน้อยลงในหลายพื้นที่ของอเมริกาใต้
ความแห้งแรงที่เกิดขึ้นทำให้น้ำในทะเลสาบปูโป
ทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดอันดับสองของโบลิเวียแห้งขอด
ชาวประมงไม่สามารถออกเรือหาปลาได้

ประชาชนกว่า หนึ่งร้อย ครอบครัวที่อาศัยน้ำจากทะเลสาบปูโปเลี้ยงสัตว์และหาปลา
ต้องละทิ้งอาชีพเดิมอพยพเข้าเมืองเพื่อหาที่ทำกินใหม่
ในประเทศโคลัมเบียภัยแรงจากเอลนิโย
ส่งผลให้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
มีเด็กสี่คนเสียชีวิตจากการขาดอาหาร
และอีก สิบห้า คนต้องถูกส่งตัวไปรักษาอย่างโรงพยาบาล

ฝนที่ไม่ตกลงมาในซิมบับเวและเอธิโอเปีย
ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางอาหาร
องค์การอาหารโลกเผยว่าในเอธิโอเปีย
ตัวเลขผู้ป่วยด้วยโรคขาดสารอาหารเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลัน
และมีกว่า สิบ ล้านสองแสนคน
ที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
โรเจริโอ โบนิฟาซิโอ
นักวิเคราะห์สภาพอากาศขององค์การอาหารโลกบอกว่า
ปรากฏการณ์เอลนีโยครั้งนี้เริ่มขึ้นเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้ว
โดยรุนแรงที่สุดในเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
และอาจถือเป็นหนึ่งในปรากฏการณ์เอลนีโยครั้งรุนแรงที่สุดที่เคยเกิดขึ้นครั้งหนึ่ง
และจะยุติในช่วงกลางปีนี้
แต่คนในพื้นที่ต่างๆจะรู้สึกถึงผลกระทบของปรากฏการณ์ไปจนถึงต้นปีหน้า
Impacts on the growing seasons of Central America and Haiti, uh, Ethiopia, where it registered one of the driest seasons in the past fifty years, uh, all the way to Indonesia and Papua New Guinea, which again has also suffered one of the major droughts uh, in, on record. เมื่อปีที่แล้ว สิบเอ็ด จังหวัดของอินโดนีเซีย
เฉินหมอกควันที่เกิดจากไฟป่าและการเผาสวนปามนานถึงสามเดือน
ซึ่งทางการไม่สามารถควบคุมเพลิงได้
และยังสร้างมลพิษข้ามแดนไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
ผู้เชี่ยวชาญระบุว่านี่ไม่ใช่เหตุการณ์ปกติ
แต่เป็นเพราะเอลนีโยที่ทำให้สภาพอากาศแห้งแรงขาดน้ำฝน
ควบคุมไฟป่าและหมอกควันยิ่งทำได้ยากขึ้น
ขณะที่ปัญหาภัยแรงฝนตกหนักและน้ำท่วม
ที่เกิดจากปรากฏการณ์เอลนีโยครั้งนี้
การอนามัยโลกเตือนว่าจะกระทบต่อคนทั่วโลกกว่า หกสิบ ล้านคน
โดยเฉพาะปัญหาสุขภาพจากการขาดแคลนอาหารและน้ำ
รวมถึงการเกิดโรคระบาดต่างๆ
ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
วงรอบของการเกิดเอลนิโยจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า ปี
ซึ่งก็จะมีเอลนิโยเกิดมากกว่าลานีญา
แต่ว่าหลังดูเหมือนว่าการเกิดเอลนิโย
จะถี่แล้วก็รุนแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับ
ส่วนหนึ่งก็เพราะผลมาจากโลกร้อน